ก็ในโลกโซเชียลนะฮะเขามีชายหนุ่มคนหนึ่ง
โพสต์ภาพแห่งความประทับใจ
ให้ไปดูภาพกันก่อนเลยว่าน่าประทับใจขนาดไหน

สมาชิกเฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าบังเทิงตัวจี๊ดจักราชนะฮะ
ได้โพสต์ภาพผู้บาดเจ็บนอนกลางถนนนะครับ
โดยมีชาวบ้านมายืนนะฮะแล้วก็ถือผ้าบังแดดให้
พร้อมกับระบุข้อความว่า หนึ่งภาพล้านความหมาย

จักรยานยนต์ถูกสิบล้อชนผมผ่านมาพอดี
ยังไม่มีพี่กู้ภัยมาถึงผมเลยได้ลงไปช่วยเหลือ
แต่ภาพที่ผมเห็นนี้ประทับใจมากครับ

พร้อมคอมเมนต์ชื่นชมน้ำใจของคนไทยนั้น
ว่ามีอยู่ทุกที่ไม่ใช่แค่มุงอย่างเดียว
แต่ยังดูแลห่วงใยเห็นไหมคุณ

ช่วยกันบังแดดให้คนที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ
โดยทีมข่าวก็เลยได้ติดต่อไปยังเจ้าของภาพ
ซึ่งก็คือนายพรเทพดีทองหลาง
ซึ่งแกประกอบอาชีพรับจ้างยกรถนะครับ

ได้นำรถไปส่งที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
ขากลับก็พบว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้น
บริเวณหน้าอบตบางปลาจึงได้ลงไปช่วยเหลือ
แต่เมื่อลงไปก็พบภาพประทับใจ
เพราะว่ามีชาวบ้านนำผ้ามาบังแดดให้กับผู้บาดเจ็บ
ตัวเองจึงได้ถ่ายรูปไว้แล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊ก
ระหว่างนั้นก็ได้ช่วยโบกรถที่สัญจรผ่านไปมา
แต่ไม่สามารถช่วยปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บได้ไง
เพราะว่าต้องใช้หลักการปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่ถูกต้อง

แล้วก็เขาบอกว่าไม่มีอุปกรณ์ติดตัวใดมาเลย
พี่พรเทพก็เลยต้องรอให้กู้ภัยมารับผู้บาดเจ็บไป

แต่ก็ดูแลอำนวยความสะดวกด้านอื่นนะฮะ

ผู้บาดเจ็บเป็นหญิงวัยหกสิบสามปี
หมดสติในที่เกิดเหตุแล้วก็มีบาดแผล

ขาขวาท่อนล่างและหายปลาร้าซ้ายหักนะครับ
ขณะนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนครปฐม
แล้วก็อาการก็อยู่ในมือแพทย์นะครับ

แต่ว่าก่อนจะส่งถึงมือแพทย์
ก็มีประชาชนที่เข้าไปช่วยเหลือดูแลแบบนี้

แล้วก็สืบกันต่อว่าพี่ท่านนี้คือใคร

ค่ะ เป็นอีกหนึ่งคนดีที่เรานำมาแชร์ให้คุณผู้ชมได้ดู
เป็นแรงบันดาลใจในช่วงเช้าสดใสแบบนี้